จากข้าวโค้งและข้าวโถเทของคุณ

ข้าวแผะหรือว่าบางคนเรียกเข่าแผะ

วันนี้มาแปลกนะข้าวโค้งข้าวโถเถข้าวแผะ
เป็นอาหารโคราชโบราณมากคุณ
สูตรก็หุงข้าวกับกะทิแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
สูตรปัจจุบันก็อาจจะไม่หุงกับกะทิ

แต่ไปดูอาหารโบราณแบบนี้หน้าตาเป็นอย่างไร

ผัดหมี่โคราชเอยไก่ย่างโคราชเอยส้มตำโคราช

คราวนี้ไปดูข้าวแผะโคราชกันบ้างไปเลยครับ
แผะหรือที่ชาวเมืองย่าโมออกเสียงว่าเขาแผะ
เป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์ของชาวนครราชศรีมา
สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ

ที่มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ในหนึ่งจาน
เล่ากันว่าสมัยปู่ย่าตายายปรุงเมนูนี้ขึ้นมา

โดยเฉพาะเด็กได้หัดรับประทานผัก
เพราะอาหารชนิดนี้มีส่วนประกอบสำคัญคือผักนานาชนิด
ที่สามารถหาถ่านได้ใกล้บ้านแล้วนำไปปรุงรวมกัน
สมชื่นชูเกาะชาวตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา
เป็นอีกหนึ่งคนที่รับประทานอาหารชนิดนี้มาตั้งแต่เด็ก
จนถึงปัจจุบันก็ยังทำเมนูนี้ให้ลูกหลานกิน
บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะทำข้าวแผ่กินกันเอง
ไม่มีขายตามท้องตลาด
วิธีการทำเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบ
คือพริกแกง น้ำปลา เกลือ ปลาป่น ข้าวสารและผักนานาชนิด
อย่างวันนี้มีข้าวโพดอ่อน ฟักทอง เห็ด บวบ
ใบแมงลักหรือใบโหระพาเป็นส่วนประกอบ

โดยใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน
ตามด้วยปลาป่นที่หาได้ในท้องถิ่น
น นำไปตากแห้งแล้วบดเพื่อใช้แทนเนื้อสัตว์
เสร็จแล้วเหยาะน้ำปลาร้าปรุงรสด้วยน้ำปลาและเกลืออีกเล็กน้อย
เพิ่มรสชาติด้วยพริกแกง จากนั้นทิ้งไว้ให้เดือด
แค่นี้ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เด็กๆแล้วค่ะ
ข้าวแผะหากแปลความหมายของชาวโคราช หมายถึงข้าวที่ต้มจนเปื่อยแล้วใส่ผักลงไป
การต้มให้เปื่อยจะได้เคี้ยวง่ายย่อยง่ายและอุดมไปด้วยสารอาหาร
เคล็ดลับก็ไม่ยากอยู่ที่การต้มข้าวให้เปื่อยจนได้ที่
ส่วนความอร่อยอยู่ที่ความหวานของผักแต่ละชนิดที่ใส่ลงไปโดยไม่ต้องพึ่งผงชูรส
สำหรับข้าวแผ่จะคล้ายแกงป่าหรือข้าวต้มที่ใส่น้ำแกงและปลาร้าลงไป
เห็นว่าอร่อยทีเดียวค่ะ ถูกใจคนชอบกินผัก
แต่น่าเสียดายที่เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักและหาทานได้ยาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน